อันนี้ก็เหมือนกันค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าร้านขายล้อแม็กซ์คุณผู้ชม
มคะคือเหตุการณ์นี้เนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเขาโพสต์เขาเตือนเลยค่ะเป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่
เกิดอันตรายได้ค่ะไปดูคลิปนี้กันค่ะ
ระเบิดเลยคุณทัศนัยพอเอาไปเติมลมเนี่ย

คือเจ้าของรถที่เขาซื้อล้อนี้มา
เขาคงรู้สึกอยู่แล้วแหละว่าเหมือนกับมันมีการรั่วซึมหรืออะไรหรือเปล่า
เขาก็เลยเอามาให้ร้านเนี่ยตรวจเช็คนะคะ

เสร็จแล้วเนี่ยเขาพบว่าล้อแม็กซ์ที่ซื้อมาเนี่ยมันมีรอยร้าว
ก็เลยเตือนลูกค้า แล้วก็ให้ลูกน้องเนี่ยเอาล้อแม็กใส่กลับไป ครับ

ปรากฏว่าเติมลมยางเสร็จแล้วตอนจังหวะที่ลูกค้าถอยนี่แหละค่ะ

ล้อแม็กซ์เนี่ยแตกระจายไปทั่วร้านเลยค่ะ

แต่อันนี้ถือว่าโชคดีนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าหากว่าเศษวัสดุจากล้อแม็กซ์ที่แตกออกมาแล้วมันไปโดนใครเนี่ยอันนี้สาหัสถึงชีวิต เลยค่ะ ใช่ครับอันตรายอันตรายนะฮะ ตัวขอบขอบแม็กหลุดไปเลยครับขอบแม็กหลุดเลยแต่ว่ายางไม่เป็นไร

ถ้าไม่งั้นก็จะเกิดเกิดเหตุการณ์ตามคลิปนี้แหละ